คุณผู้ชมคะปิดท้ายกันที่คลิปคลิปหนึ่ง

เป็นคลิปที่คนขี่รถจักรยาน
แต่ว่าไปเกาะท้ายรถกระบะเอาไว้แล้วรถกระบะก็วิ่งเร็วนะ
กลายเป็นว่ารถจักรยานนี่เร็วไปพร้อมกับกระบะเลย

คลิปนี้ถูกบันทึกโดยสมาชิก Facebook รายหนึ่งนะคะขณะใช้เส้นทางยกระดับรามคำแหงพบผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานแต่ว่ามือหนึ่งเนี่ยไปเกาะท้ายรถกระบะเป็นรถขนเฟอร์นิเจอร์แล้วอีกมือก็ประคองรถจักรยานเอาไว้เนี่ยแบบนี้ค่ะ ผู้บันทึกภาพก็ถ่ายมาตรวัดความเร็วรถของตัวเองนะจะได้แสดงให้เห็นว่าความ
เร็วมันเร็วขนาดไหน ประมาณสักร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โหคนที่เห็นคลิปนี้คนที่ใช้รถใช้ถนนเส้นทางเดียวกันเห็นแล้วก็ตกใจคือกลัว ใช่กลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุค่ะ หวาดเสียวอะคุณ อืม
โอ้โห เห็นแล้วเป็นยังไงคุณโรสลินคุณพิรวัตร
คือดิฉันจินตนาการต่อคุณว่าถ้าเกิดว่าล้มขึ้นมาโดนเฉียวชนขึ้นมาจะเป็นยังไง
ใช่ เขาไม่น่าให้ผ่านขึ้นมาได้นะครับเนี่ย
ชาวเน็ตก็คิดเหมือนกันนะคือเขาก็แบบ
กลัวถ้าพลาดนิดเดียว ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ
แล้วก็มันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนน
คนอื่นที่อยู่ในเส้นทางเดียวกันด้วย
เขาบอกว่าแปลกใจว่าทำไปได้ยังไง
แล้วก็จักรยานที่เห็นในคลิป
เป็นจักรยานซื้อกับข้าวธรรมดาธรรมดา
มันไม่ใช่จักรยานแบบเสือภูเขา เสือ หมอบจักรยานเหมือนแม่ บ้าน

คนขี่รถจักรยานกับคนขับรถกระบะ
เขารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า มาด้วยกันหรือเปล่า อืม

ต้องมองกระจกข้างเห็นมองกระจกหลัง
มันน่าจะเห็นว่ามีรถจักรยานมาเกาะท้ายอยู่นะ น่าจะเห็นนะคะ
ใช่ไหมเนี่ยคนก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้
สำหรับสะพานยกระดับรามคำแหงก็เป็นทางยกระดับ
ที่ห้ามรถจักรยานขึ้นอยู่แล้ว
รถจักรยานยนต์เขายังไม่ให้ใช้เลย

ที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์เป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็กวดขันอย่างต่อเนื่องแต่
มีจักรยานโผล่ขึ้นไป
เราไม่ได้ตาฝาดกันเนอะ
คู่เนี่ยเราเราเห็นกันชัดนะคนถ่ายคลิปก็เห็นใช่ไหม
ไม่ฝาดนะคุณพีรวัตรคือ

ก็ต้องฝากตำรวจตามเรื่องต่อกันด้วยนะคะ
เพราะว่าอันตรายจริงเรื่องแบบนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าล้มลงไปเนี่ยเจ็บตัวได้นะคะแต่ว่าอัน